เป็นเด็กชายสองคนเป็นนักเรียนของโรงเรียนบ้านขุนห้วยแม่ท้อจังหวัดตาก

เป็นหนึ่งแสนบาทที่เด็กชายสองคนนี้เคยเก็บได้
แล้วไม่มีผู้มารับเงินคืนผ่านไป๑ปี
เงินนี้ก็ตกเป็นของเด็กชายผู้เก็บได้นั่นแหละครับ
ดูภาพของเด็กดีสองคนนี้กันหน่อยนะครับ
บรรยากาศที่โรงเรียนบ้านขุนห้วยแม่ท้อที่อำเภอแม่ระมาทจังหวัดตาก
เมื่อวานนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็อิ่มเอมใจนะครับ
โดยมีพิธีมอบเงินหนึ่งแสนบาทให้กับเด็กชายคำนลแก่งวิจิตร
คำนลแก่งวิจิตรต้องย้ำสองครั้งเป็นเด็กดี
และเด็กชายนวพลโสภาเสรีศุกร์นะฮะ
ซึ่งทั้งคู่เป็นแบบอย่างของเยาวชนที่ดี
มีความซื่อสัตว์สุจริตนั่นเองนะครับ
โดยนายอโนไทยไทยวันศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง
เล่าให้ฟังนะครับว่าเงินสดหนึ่งแสนบาทนี้
เป็นเงินที่เด็กทั้งคู่เก็บได้เมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งในตอนนั้นเงินทั้งหมดอยู่ในกระเป๋ากางเกงยีนเก่า
ที่มีผู้ใจบุญนำมาบริจาคในช่วงหน้าหนาว
ที่เขามีการบริจาคเสื้อผ้ากันไงคุณ
และเงินสดหนึ่งแสนบาทมันอยู่ในกระเป๋านะครับ
ซึ่งเมื่อเด็กทั้งคู่เก็บเงินได้ก็นำมาให้คุณครู
และทางโรงเรียนก็ช่วยประกาศตามหาผู้เป็นเจ้าของ
แต่จนถึงขณะนี้ครบระยะเวลา๑ปีแล้ว
ยังไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ
ซึ่งตามกฎหมายนั้นเงินก็ต้องตกเป็นของผู้ที่พบเห็นเงินนั่นเอง

ทางโรงเรียนก็ประชุมกันดีกว่านะฮะคุณครูผอ.สำนักงานเขตการศึกษา
ตกลงแล้วมอบเงินจำนวนนี้ให้กับเด็กนักเรียนทั้งสองคน
ซึ่งเด็กนักเรียนทั้งสองคนบอกว่าโอ้โหดีใจมากครับ
เพราะว่าจะได้นำเงินไปใช้เป็นทุนการศึกษาต่อไป

ก็เป็นเงินที่ถือว่าเป็นการทำความดี

เมื่อสักครู่เห็นป้ายในโรงเรียนแปะเอาไว้ด้วยนะ
ว่าทำความดีต้องทำตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ ใช่ฮะ

นอกจากได้รับเงินแล้วเมื่อกี้เห็นมีประกาศนียบัตรด้วยนะครับ